เริ่มต้นกันด้วยเรื่องของผู้ชายคนนี้ครับ
ผู้ชายที่เป็นข่าวดังมาตลอดสัปดาห์ที่แล้ว

ตำรวจชื่อดังพันธุ์ตำรวจโทสันทนะประยูณรัฐ
ก็อย่างที่ทราบไม่ต้องไล่เรียงอะไรกันมาก
ถูกออกหมายจับเพราะมีผู้ค้าที่ตลาดใหม่ดอนเมือง
ไปแจ้งตำรวจ ชุดสืบสวนที่นำโดยบิ๊กโจ๊ก
ก็ไปขอสารอนุมัติหมายจับว่าไปข่มขู่รีดไถ

เพราะว่าพันตำรวจโทสันทนะเป็นที่ปรึกษาของตลาด

กรณีเรื่องของการกันโชคทรัพย์ในตลาดใหม่ดอนเมือง
ถูกต้องครับโอ้โหก่อนจะจับได้นี่นะ

บุกไปค้นที่คอนโดไม่เจอนะครับ
มามอบตัวผ่านบ้านพักมีอะไรต่างเยอะแยะไปหมดนะครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้สารให้ประกันตัวแล้ว
และพันธุ์ตำรวจโทสันทนะที่ปรึกษาตลาดใหม่ดอนเมือง
ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งผู้สื่อข่าวเรารายงานมานะครับคุณเขียนมาสอน
บอกว่าสังเกตดูกิริยาท่าทางวันนี้

ไม่มีเอะอะโวยวายพาดพิงอะไรถึงใคร นะฮะ
พันตำรวจโทสันทนะบอกว่ารู้สึกสบายใจ
เพราะสารให้ประกันตัวจะได้ออกมาต่อสู้กับข้อหาที่ถูกตำรวจแจ้งข้อหาจนถูกออกหมายจับ
ยืนยันว่าไม่เคยไปข่มขู่รีดไถกันโชคทรัพย์ผู้ค้ารายไหนเลย
เดี๋ยวจะดำเนินคดีกับทุกคนอย่างแน่นอนแล้วก็พูดไว้อีกหลายเรื่อง

ใช่ไหม อันนี้ว่าแต่ว่าเมื่อเราได้รับ ศาลท่านเมตตา
อนุญาตให้โอกาสผมมาต่อสู้ทางคดี

เรื่องคดีความเนี่ยผมก็แน่นอน
ผมต้องต่อสู้จนคดีถึงที่สุด
เพราะสังคมเนี่ย เคลือบแคลงสงสัย
ว่าเรื่องนี้ผมไปรีดไปไถแม่ค้าอะไรจริงไหม
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ชีวิตผมตรงนะ

จากการที่คุณมายัดเยียดกล่าวหาผม
ผมต้องพิสูจน์ให้ชัดเจน

คุณหรือใครที่กระทำการดำเนินการกับผม

ผมดำเนินการกลับแน่นะไม่ผิดหวัง

เรื่องนี้นะคนที่เสียใจนี่ไม่ใช่ผม
คือคนที่มาปฏิบัติการกับผมนะ
ผมคนอย่างผมทำอะไรแล้วไม่มีคำว่าเสียใจ

ก่อนที่จะทำเราคิด
ผมไม่ได้ใช้อารมณ์นะถูกไหม

ผมกลับมาผมจะบอกใครที่คุยกับผม
ระวังนะจะเป็นน้ำพึ่งหยดเดียว

ผมก็พูดคำนี้เหมือนกันแล้วมันใช่ไหม

จนพวกคุณขาดผลประโยชน์อะไรเยอะแยะมากมาย
ถ้าผมจะเล่นต่อเนี่ยผมบอกชีวิตผม

ถ้าเล่นกับผมเนี่ยชีวิตผมจบแล้วจบเลยไม่เป็นไร

ก็หาว่าผมชอบคนชอบท้าชอบหาเรื่องเขา
แต่ตอนนี้มันกระทบถึงผมต้องคิด
น้ำตาลูกผู้ชายไม่ได้เสียใจให้ตัวเองนะ
ผมเสียใจว่าหากใครจะรับชอบ
คุณพ่อผมอายุเท่าไหร่คุณแม่ผมอายุเท่าไหร่

ก็หวังจะได้อยู่ดูแลลูกหลานถูกไหม
แล้วครอบครัวผมอีกวันนี้ผมต้องเอาเขามาเสี่ยงกับผมด้วยเหรอ

ของแผ่นดินก็จริง แต่ผมจะจับตาได้ยังไง
ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับ ทั้งบุพการีทั้งครอบครัว
ผมนอนดินกบหน้าผมมีความสุขไหม
ผมก็ต้องหยุดถูกไหมผมก็ต้องประกาศหยุด
ผมก็ถึงบอกว่ามาจะลูกผมนี่มันแสบจริง
เราไม่รู้จะไปพูดยังไงไอ้เราความห่วงใยห่วงชีวิตเขา
ถูกไหมเขาออกไปในฐานะแล้วผมออกไปช่วยไม่ได้
แล้วผมนั่งเฮ้ยแม่ง นะ พกพี่พี่เพื่อนเพื่อนเรานะ

มีเรื่องตรงไหนผมไปทันทีใกล้ไกล
ผมไปทันทีเฮ้ยตอนนี้กำลังจะเกิดเหตุ
กับลูกชายเราเว้ยแล้วเราไปไม่ได้อะถูกไหม
เราอยากจะ โดดออกไปแต่ผมเชื่อถ้าคืนนั้นผมไป
วันนี้ผมไม่ได้มานั่งคุยกับพวกเราแน่นอน
วันนี้ผมไม่อยากให้เขาเป็นอะไรแบบที่ผมเป็นแน่นอน
ซึ่งเขาก็ไม่ชอบเขาก็ขัดแย้งกับผมอยู่
ในเรื่องที่เป็นข่าวเป็นอะไรผมก็เพียงแต่ว่าบอกก็บอกเขาเพียงว่า

ลูกอาจจะรู้สึกเจ็บปวดจากผลกระทบรอบด้าน
แต่ถ้าลูกแข็งแกร่งลูกผ่านได้วันนี้เหมือนพ่อ
ลูกก็จะมีวันหน้า แล้ววันข้างหน้าของลูกก็จะเข้มแข็ง
แล้วสามารถที่จะออกมาช่วยเหลือพี่น้องสังคมประชาชนได้

พ่อแม่ไม่มีอะไรจะสร้างความเดือดร้อนให้กับลูก

ไม่ใช่บทเรียนในตำราในหนังสือที่เขาอยากเรียนมาก

เขาถึงปีนผมห้ามแล้วเขาไม่เชื่อ
ก็พูดถึงลูกชายนายพระศิษย์ประยุณรัฐอายุสิบเก้าคืน

ก็พันธุบทโทสันทนะได้เปิดเผยกับเราหลายอย่างนะครับ
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะพาทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ไปดูเรื่องของคอนโดหรูกลางกรุงเทพมหานครนะฮะ
ที่จะมองเห็นพวกสนามม้านางเลิ้ง
สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เป็นที่ทำงาน
ที่รักแล้วก็ผูกพันอะไรพวกนี้นะครับ เราก็พยายามตรวจสอบอยู่แล้วครับเพราะว่ามันมีเรื่องของเอกสารหลักฐานที่เขาบอกเป็นเอกสาร
เขาจะเปิดเผยตกลงตอนนี้ทำลายทิ้งหมดแล้ว ใช่ค่ะคือทีมข่าวของเราไปสัมภาษณ์พิเศษก่อนนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทสันทนาเขาบอกว่าเขานัดสื่อ
ที่จะมีการแถลงข่าวพูดคุยกับสื่อเนี่ย

ใช่ค่ะแต่ว่าขบวนการเรื่องของการกันโชคทรัพย์ของพ่อค้าแม่ค้า

เมื่อวานก็มีการจับกลุ่มเพิ่มเติมอีกหนึ่งคน
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับลำดับที่แปด

เจ้าหน้าที่บอกว่าไปไถแม่ค้าแบบพันหนึ่งสองพันสูงสุดสามพัน

จอดรถเก๋งก็เจ็ดร้อยต่อเดือนอะไรแบบนี้ค่ะ